อีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องที่สาวต้องระมัดระวัง
ช่วงนี้จะเจอข่าวว่าเหมือนกับมีหนุ่มโรคจิต
ไปขโมยลักกางเกงในชุดชั้นในของผู้หญิงต่างเหล่านี้เนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกจ้างของกองทัพอากาศ
เป็นผู้หญิงนะครับเธอบอกว่าในชีวิตของเธอ
เจอทั้งคนโทรศัพท์เข้ามาเหมือนโทรมาจีบ

หลังจากนั้นมีจดหมายเขียนแอบรักมาสารภาพก็มีเหมือนกัน

เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพได้ช่วงประมาณตีหนึ่ง

ถ้าเห็นภาพ แบบนี้ น่า กลัวสิดูท่ามาส่องดูแบบเนี้ย

แล้วก็พยายามมองเข้าไปในห้องของลูกจ้างผู้หญิงคนนี้

จนกระทั่งหลังเธอตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เลย
จะได้รู้ว่าที่เสียงหมามันเห่าเนี่ยมันเห่าอะไร
ก็เห่าแต่คนนี้แหละ ที่มาส่องอยู่แบบนี้ก็เห็นภาพ

โอ้โหคือแล้วผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียว
คือส่องแบบจริงจังอยู่ นานเลยนะ ใช่
นี่คือเป็นผู้ชายใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขายาวดูตั้งใจส่อง
เป็นภาพกล้องวงจรปิดครับเห็นภาพชัดเจน
ว่ามีผู้ชายลักษณะสูงไว้ผมรองทรงสั้น
แล้วก็ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขายาว
เดินมาด้อมมองแล้วก็ก้มลงไป
ลอดผ่านช่องประตูหน้าบ้าน
มองแล้วก็เหมือนกับระแวงด้วยว่าจะมีใครมาเห็นหรือเปล่า
แล้วมาตอนดึกนะครับมาตอนประมาณสักตีหนึ่ง
พร้อมกับข้อความ เอาอีกแล้วขโมยกางเกงในกัน
หลอนหนักมากพักนี้มาบ่อยพวกวิปริตติดกลิ่น
พิกัดสายไหมกทมลักษณะถ้ำมอง

นี่คือข้อความประกอบที่ขึ้นคลิปในเพจนะครับ
ล่าสุดเนี่ยลูกจ้างที่เป็นพนักงานของกองทัพอากาศ
เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบแปด ปี พักอยู่ในชุมชนมีเจริญ
ซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง เขตสายไหม
เป็นผู้หญิงที่เธอรู้สึกว่าไม่สบายใจ

เธอก็บอกว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน

วันนี้เนี่ยหอบภาพทั้งหมดไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สถานีตำรวจนครบานสายไหม
ผู้เสียหายทราบชื่อคือนางจินจุธา

เพื่อนบ้านหลังติดกันเลยเล่าว่า
เธอพักนี้จะมีผู้ชายมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวห้องของเธอนะ

ก็เลยตัดสินใจเอาล่ะงั้นติดกล้องวงจรปิด
เอาไว้ที่หน้าประตูทางเข้าบ้านสองตัวเลยละกัน
จากนั้นครับในคืนวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาก็คือ
เข้าสู่วันที่สิบช่วงดึกประมาณตีหนึ่ง
จากภาพที่เห็นภาพแบบนี้ปรากฏชัดครับ
ผู้ชายลักษณะกำลังด้อมๆมองๆเข้ามาภายในห้อง
เธอบอกอีกว่าก่อนหน้านี้ชีวิตของเธอเนี่ยเจอโทรศัพท์แปลก
โทรเข้ามาพูดคุยเชิงชู้สาวก็มีเหมือนกัน

แต่ที่เจอคือจดหมายเขียนลักษณะเชิงแอบรักสารภาพรัก
เหน็บเอาไว้ที่หน้าประตูห้องของเธอด้วย

นอกจากนี้นะครับเธอยังบอกอีกว่า
ชุดชั้นในเสื้อชั้นในที่ตากเอาไว้เนี่ยหายไปกว่าสิบตัว
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนที่มาแอบส่องแอบมองนี่แหละครับ
ก็เลยอยากจะฝากให้ตำรวจช่วยดำเนินการจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เนื่องจากว่าเธออยู่เพียงลำพังด้วย ผู้หญิงตัวคนเดียว ค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ครับเป็นคุณยายบ้านใกล้ๆกันบอกว่า
ประมาณสักตีหนึ่งเนี่ยคุณยายได้ยินเสียงหมาเห่ากำลังจะเปิดประตูออกไปดู
แต่ลูกสาวบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดออกไปเลยแม่พอได้ยินเสียงข้างบ้านตะโกนไล่
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นพวกคนเมาแถวนี้แต่พอตอนเช้ามาสอบถาม
อ้าวถึงรู้ว่าน่าจะเป็นพวกโรคจิตที่มาด้อมๆมองๆแบบนี้นั่นเองนะครับ
ก็นำมาเตือนภัยกันรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ น่ากลัวจริงแล้วก็ตรงประตูมันจะมีช่องมีรูโหว่ อยู่นะ นั่นน่ะสิ
เขาก็อาศัยจังหวะตรงนี้ส่องเข้าไปดู ครับ